ผสมนานไหม ผสมใช้เวลายี่สิบห้าถึงสาม แล้วก็มันก็จะไม่เกินอาทิตย์ก็จะคลอดแล้ว อาทิตย์แล้วก็แม่ออก โอ้
โอเคค่ะ โอเคโอเค เลี้ยงอะไรด้วยมันเหรอ

นี่จะเป็นพ่อพันธุ์นะฮะ

ถ้าขายแล้วก็ตกเดือนละพันกว่าบาทมันจะประมาณได้ต่อเดือนนะประมาณสิบกิโลประมาณสามถึงสี่ตัวโล ถ้าทำแล้ว ใช่ จะอยู่ที่เลี้ยงอยู่ประมาณสามเดือนนี่ลูกหนู ตัวใหญ่นะ
ประมาณเดือน เลยเหรอ ถ้าสามเดือนก็

ประมาณสามหรือสี่ตัวโล

เนี่ย

ก็ประมาณสี่ตัวโล

พี่อย่าปล่อยแล้วพี่หอม

ขึ้น ถ้าทำ